เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เวลาจอดรถนะไปที่ไหนก็ตาม
มอเตอร์ไซค์จะรถเก๋งกรุณาดึงกุญแจรถออกเถอะ ครับ

ล่าสุดเกิดที่วัดในชนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปจอดเอาไว้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านบึงนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้าย

แล้วขับหลบหนีไปตามถนนสายสามสามหนึ่งสัตหีบเขาหินซ้อน
ก็ไล่ติดตามมาจนจับคนร้ายได้เนี่ยแหละค่ะ

นายมงคลเนธวิเชียนเจ้าของรถกระบะบอกว่า

อย่างที่บอกจอดรถดับเครื่องแล้วแต่ไม่ได้ดึงกุญแจออก
ลงมาได้สักพักเดียวได้ยินเสียงปิดประตูรถดังปั้ง
หันไปดูเอ้ามีคนขับรถตัวเองหนีออกไปแล้ว
ทั้งเขาทั้งพระลูกวัดทั้งพลเมืองดี
วิ่งไล่ตามรถกันวุ่นเลยค่ะ
ไปถึงวัดก็ดับเครื่องรถไว้แต่ไม่ได้เอา
ก็เลยวิ่งไปกระชากประตูออก

ให้มันลงมามันก็เลย
ปรากฏว่าเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วพ่อผู้ต้องหาก็มาที่โรงพักด้วยนะคะบอกว่า
ลูกชายมีอาการทางประสาทมาเป็นสิบปีแล้ว

ก่อนเกิดเหตุนัดลูกชายให้ขี่มอเตอร์ไซค์มารับตัวเองที่วัด
แต่ปรากฏว่าพอลูกจอดมอเตอร์ไซค์ข้างกระบะปุ๊บ
ขึ้นกระบะแล้วขับออกไปเลย
ฝ่ายพ่อเนี่ยขอร้องผู้เสียหายนะคะบอกว่าอย่าแจ้งความเอาเรื่องได้ไห

แต่เบื้องต้นยังไงตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาก่อนนะคะ
เป็นข้อหารักทรัพย์แล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไป